สวัสดีครับสวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
อุ้ยตัดผมเหรอ ตัดคนนี้ตัดจริงเลย นางบอกนางตัดจริงๆเลย จริง
ตัดก่อนเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อกี้เลยเหรอ เมื่อกี้เลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เข้ามา
ต้อนรับเลยค่ะต้อนรับครบรอบ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเนาะ อะ
สวยมากเลยอะดูสิ ดูดิเข้าสู่ปีที่แปดแล้วเหรอ
หันหลังดิ หันหลังสิ ข้างหลังอะน่ารัก หนูหันดีกว่าลูกตัวเอวหนูเล็ก ข้างหลัง นี่เห็นไหม ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ นี่นะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบนะครับ ใช่
เดี๋ยวเราจะมีเสื้อแบบนี้แจกด้วยใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญนี่ คุณหนุ่ม เลยครับพี่
จี นะคะ แจก เดี๋ยววันนี้มีแจกนะ ส่วนกติกาจะเป็นไงเดี๋ยวรอฟัง บอกเลยไหม บอกเลยนะอ่าโอเค แจกเลย นี่อามินบอกเลยจ้ะ กติกาบอกเลยค่ะ เนื่องจากเราเข้าสู่ปีที่ แปด ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมนะคะอวยพรข่าวใส่ไข่แปดคำห้ามขาดห้ามเกิน
คำห้ามขาดห้ามเกิน ห้ามขาดห้ามเกินค่ะ ส่งเข้ามาได้ สาม ช่องทางก็คือทางหน้าจอก็คือผ่านไลน์ของไทยรัฐใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าข้อความไหนที่โดนใจแบบที่สุดในโลกเนี่ยเอาไปเลย แปดคำ
แปดคำดีโดนใจที่สุด โดนใจกรรมการที่สุดในโลกเอาไปเลย C Flip เครื่องนี้หนึ่งเครื่องนะคะ
อย่างเช่นนะอย่างเช่นนะอันนี้อย่างเช่นเฉยนะ
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
อ่า โดนไหม

หมายความว่าพูดให้ฟังยกตัวอย่างคุณต้องครบแปดคำ

เมื่อกี้ไม่ต้องเอาไปเป็นแบบอย่างนะมันไม่เด็ดพอ

แบบที่สุดในโลกนะถึงจะได้ Z Flip เครื่องนี้ไป สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหนึ่งเครื่อง
แต่ถ้าที่สุดในจักรวาลค่ะ

เซ็ตเสื้อและกระเป๋าข่าวใส่ไข่แบบนี้นะคะ

ตอนนี้กี่เดือนแล้ว

สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆข่าวใส่ไข่ด้วยนะคะ
ก็ อาทิตย์นี้ดีขึ้นค่ะ
ก็จะครบสิบหกวีคแล้ว

นึกว่าจะหายแพ้ตั้งแต่แบบ

เพราะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะบอกว่าสิบสองสิบสองวีก็จะดีขึ้นใช่ไหม อ่า
อันนี้ลอกไปสิบหกวีคถึงจะเริ่มรู้สึกว่าแบบ
อาการเริ่มดีขึ้นอะไร อาการมันเป็นยังไง

ไหนบอกสิไอ้ที่บอกแพ้เนี่ยมันแพ้ยังไงบ้าง

คือถ้าท้องว่างปุ๊บจะแบบอาเจียนนะคะ

แล้วก็มันมีอยู่วีคนึงที่
ที่ป่วยแบบบ้านหมุนนะคะ

เอาหัวขึ้นมาจากแบบพนักพิงไม่ได้เลยอะคือ

อันนั้นคือไปแอดมิตรให้น้ำเกลือ

แบบน้องกำลังแบบ

ด้วยสารอาหารอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะแบบไม่ถึงอะ
ก็เลยหยุดไปช่วงนึงเลยแบบไปไม่ไหวจริง
นั้นคือทั้งอาทิตย์แบบเอาหัวขึ้นมาจากโซฟากับพนักพิงไม่ได้เลย
โหโหดมากเลยอะ โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ
ตอนแรกที่เมย์พูดไงว่าไม่รู้ว่าจะแพ้ขนาดนี้
เพราะตอนแรกเพื่อนเมย์ไม่เคยมีใครแพ้เลย
จริงหมอม้าก็ไม่เป็นค่ะ
พี่บอลก็ไม่มีใครแพ้แบบทุกคนก็ดูปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจว่า
ท้องก็คงแบบปกติละมั้งก็เหมือนคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ด้วยความที่แบบเราไม่ปกติ ด้วยความที่ความดันต่ำอยู่แล้วด้วยค่ะ
หมายถึงก่อนก่อนที่จะมีน้องก็ความดันต่ำอะไรอย่างเงี้ย
พอมันเจอช่วงแบบหลาย ๆ อย่างรวมกันด้วยฮอร์โมนด้วยอะไร
เพราะว่าปวดหัว เนาะ
ยังไงก็ขอให้เมเมจ๋าอยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชม
ในครบรอบเจ็ดปีเข้าสู่ปีที่แปดน้อง
ขอบคุณทุกคนมากนะคะแฟนๆรายการ
อยู่ด้วยกันมายาวนานมากทีเดียว เจ็ด ปีเต็มๆ
กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่แปดก็ ขอให้ติดตามแบบนี้ตลอดไปนะคะ
อาทิตย์หน้าก็น่าจะดีขึ้นน่าจะได้กลับมาเริ่มไปอ่านข่าวแล้วค่ะ อืมน้องมาก็
หลายคนก็รอรถเมย์อยู่ช่วงนี้

อยู่ตั้งแต่ยังไม่มีแฟนจนแบบว่ามีสามีจนมีลูกอะเม

น่ะ จริงอยู่ด้วยกันตั้งแต่ยังไม่แต่งงานจนแต่งงานจนมีลูกแล้วค่ะ

อยู่ด้วยกันตั้งแต่มายูคลอดเนอะรายการนี้มายูกี่ขวบแล้วนี่

แต่มายูจะแปดขวบตอนตอนเอ่อพฤศจิกาพฤศจิกาอันนี้เดือนอะไรเนี่ย อันนี้

กราสิงหากัญญาตุลา
อีกสี่เดือนมา ยูก็เกิดหลังจากที่ขึ้นเท่ากันเลยดูดิ ดูดิ

เออใช่มายูก็วิ่ง เรียกว่าเราก็แก่ไปด้วยกัน

วันนี้แบบพิธีกรมีลูกแล้วอะ

เหรอผัวเยอะเหมือนเดิม อะไรนะ

ปีเข้าไปแล้วนะฮะยังไงโอเคเมจ๋า
เดี๋ยวรถเมน้อยเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมา

อีกสักครั้งหนึ่งฮะวันนี้เราครบรอบเก้าสู่ปีที่แปด
งจี้เธอเอาเค้กมาใส่หัวเนาะ

เข้าสู่ปีที่แปดปุ๊บวันนี้ความพิเศษปกติเราจะแจกทอง

เครื่องนี้หนึ่งเครื่องสำหรับใครที่ส่งคำอวยพร
คำไม่ขาดไม่เกินมาทางสามช่องทางนะคะ
โดนใจกรรมการที่สุดในโลกรับไปเลยเครื่องนี้หนึ่งเครื่อง

มีอีกร้อยรางวัลได้เสื้อตัวนี้กับกระเป๋าไปทั้งเซตเลยนะคะ

ก็คือจะมีแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าผ่านนะ
อย่างเช่นที่เขาบอกมาอย่างเงี้ยบอกว่า
ข่าวใส่ไข่อร่อยมีประโยชน์

ใส่ไข่อร่อยมีประโยชน์เออ อ่าอันนี้ อ่ายังยัง แคปไว้นะ

ข่าวใส่ไข่โคตรโดนใจจริง

ว่าเป็นเสื้ออย่างนี้นี่นี่ที่น้องมิ้นใส่เนี่ยเสื้อ

เขาเขียนมาบอกว่าอายุวันโนสุขังพลัง แปดพยางค์พอดีเลย เก๋ ก็ได้ ก็ได้ก็ได้นะ อายุวันโนสุขังพลัง
ก็ได้อายุวันโนสุอายุหลังได้นะ อันนี้ก็ได้ เก๋อยู่นะ

ใช่ไหม อะไรก็ได้ ใช่ค่ะ อะไรก็ได้

ไม่เป็นว่าจะเป็นมีมีประกอบของข่าวใส่ไข่ไม่จำเป็น

คราวนี้คุณดูเห็นข้างหน้าคุณเป็นเค้กคุณเห็นยังเนี่ย

สำหรับนี่นะฮะเป็นลูกโป่งลูกโป่งเนี่ยนะครับ
หรือถ้าเกิดใครอยากให้เราพูดแบบนี้ออกอากาศ
อย่างเช่นกุ้งเผาหรืออะไรก็ส่งมา

งกุ้งเผาอะไรก็ส่งมาได้เดี๋ยวพูดให้
ดีเนอะเหมือนเมื่อคืนได้อิ่มไปสี่เม็ด อ๋อใช่เมื่อคืนมันเป็นยังไงคะ เออเมื่อกี้ถามรถเมย์บอกแพ้ท้องคงไม่ได้เหมือนแพ้แพ้เหมือนทีมบางที โอ้ย มีคนบอกว่าเออตอนเช้าไม่กินโจ๊กสั่งลิเวอร์พูล

ไงอีเจี๊ยบอีเจี๊ยบเรียบด่วน

เวลาทีมพี่โดนมันข่มขยมเนี่ยนะ

สงสารทุกทีมเวลาที่โดนแบบว่าเพียงพล้ำใด
แต่เชื่อไหมไอ้ต้องดูยาวๆดูแมทอย่างนี้ไม่ได้หรอก

เดี๋ยวไปดูเหอะผมว่าเดี๋ยวแมนยูก็โดนอีกอะดูทรงแล้ว
ไม่เอาไม่พูดแบบนั้นเพิ่งได้เพิ่งได้โค้ชใหม่มาไงพี่หนุ่ม

แต่ทรงดีนะเล่นทรงดีนะเมื่อคืนเล่นทรงดีนะ

แต่เขาลาเขาลาคุณผู้ชมตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะเอ้ยวันจันทร์

เฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้าย แต่เอาจริงนะดาราชายไปกันหมดเลย

ใครบ้างอะน้องไบท์ก็ไปไบท์วินอะ นะ ใช่ใช่
มีบอยเกรทวรินทร

ก็เขาบอกว่าแจ็คเดินเข้าสนามมาเขา

หนูเรียกพี่แจ๊คพี่แจ็คสันหวังอีแจ๊คเอ้า

ก็จะเป็นบล็อกของแจ็คสันหวังแล้วก็เป็นมิลลิ

บล็อกถัดไปตรงที่หนูนั่งเนี่ย
ก็จะเป็นสงกรานกับกับมิ้นส่วน
ส่วนเกรทวรินทรจริงเป็นแฟนแมนยู

ส่วนลิฟูอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างนี้
ส่วนของของคุณอุ๋ยเนี่ยอยู่หลังประตูทางนู้น
หลังประตูของของของของทางฝั่งแมนยู

สงสารอันนี้สงสารจริงแล้ว คือเขาเขา

ซื้อบัตรได้เป็นของอ๋อเป็นฝั่งนู้นของลิเวอร์พูล

แต่ไม่เคยแต่ไม่เคยไปดูแมนยูกับลิเวอร์พูลเตะกันเลย

แต่ว่ามันก็สนุกอะ

หลายคนบอกว่าเขาบินมาตั้งไกลเพื่อจะมาแพ้เหรอ

คือคือสุดท้ายสองทีมเนี้ยผมเชื่ออย่างคือ
ด้วยสปีดของเขาไม่มีทางที่จะมาเตะแบบเล่น

เขาก็แบบว่าเต็มที่ของเขาอะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะเป็นแบบเรื่องของความฟิตเรื่องของแบบอะไรต่างนานาด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนแท็กติกเดี๋ยวต้อง
ไปดูอีกทีอันเนี้ยมันเป็นแค่แบบแมทแบบว่ากระชับมิตรอะไรเงี้ยคือแต่เอาจริงๆอะเวลาที่แบบเขาไปไปเล่นจริงๆอะโอ้โหมันมีอะไรกว่านี้เยอะ

แมนยูมีโรนัลโดหรือไม่มีโรนัลโดก็ได้ไหมคะ คือเอา

แล้วโรนัลโดไม่ใช่ตัวยิงเก่งๆเหรอพี่หนุ่ม คือคือพี่ว่าพอเขามาอยู่ด้วยความจำได้ไหม

แล้วมาอยู่แรกเนี่ยพี่เคยพูดว่าไงบอกว่าพี่ไม่อยากได้
เพราะมาอยู่ปุ๊บเนี่ยด้วยความเป็นสตาร์ของเขาอะ
ทุกคนอะจะแบบรู้สึกว่าต้องต้องส่งบอลส่งบอลไปให้เขาอะ
ความเล่นเป็นทีมมันก็จะหายไปอะไรอย่างเงี้ย

เราไปครบทรงชาติกันก่อนไหมฮะเดี๋ยวกลับมากับ
เจ็ดปีเต็ม เข้าสู่ปีที่แปด แปดปีแปดปี แปดปีอ่าเดี๋ยวกลับมาฮะ
หยุดยาววัน นี้รถ เริ่มออกต่างจังหวัดเนาะ วันนี้ วันหยุด
ใช่ค่ะวันนี้คนออกจากจังหวัดกันเยอะเพราะว่าอสัญหาบูชาเข้าพรรษา

แต่บางออฟฟิศคือออฟฟิศเอกชนส่วนใหญ่จะไม่หยุดนะน้อง
ใช่ก็คือหยุดเป็นวันหยุดราชการค่ะก็เป็นอยู่ของทางฝั่งรัฐนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นายกก็ฝากความห่วงใยมาถึงประชาชนทุกคนที่จะเดินทางไปเที่ยว
เดินทางออกต่างจังหวัดหรือว่ากลับภูมิลำเนานะคะ
ก็ฝากโฆษกสำนักนายกมาบอกว่าให้วางแผนกันดีนะ
เดินทางกันให้ปลอดภัยวางแผนกันให้ดีแล้วก็ตั้งกาดสูงไว้
ระวังเรื่องของโควิดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ
นายธนกรวังบุญคงชนะก็เป็นคนออกมา แจ้งข้อความจากนายกเนี่ยนะคะว่า
อยากจะให้กำลังใจการทำงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ในการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัยช่วงหยุดยาว
เพราะว่าจริงเนี่ยกรมอุตุเขาก็บอกว่าช่วงนี้พายุเข้าหลายที่เลยจริงนะคะ
ก็ต้องเดินทางกันแบบระมัดระวังด้วย
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยได้รับรายงานมาว่าการเดินทางในประเทศเราค่อนข้างคึกคัก
ก็น่าจะช่วยแบบหมุนเวียนเรื่องของเงินในประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจ ต่างๆ นะนะ ฉันอ่านข่าว อยู่นุ่ม
ฉันกำลังอ่านข่าวเดี๋ยวจะต้องช่วยมิ้นเสริมว่าเขาไปเที่ยวลาวเที่ยวเลวกัน
ไปแทรกคุณมิ้นเขาสิเขากำลังอ่านอยู่คุณไปอ่านคุณไปแทรกเขาได้ยังไงเดี๋ยว
ก็จะว่าคุณนะ เนี่ยปากมันก็อ่านไปแต่ตามันก็เหลือบมองว่าเขาคุยอะไรกันอยู่อะทีนี้หลายคนก็เป็นกังวล
ขสยังไงเขามีการเตรียมตัวไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการลดเรื่องของเที่ยวเที่ยวเดินรถใช่ไหมคะบขสเขาก็มาบอกว่าไม่เป็นไร
วันหยุดยาวเนี่ยเขาก็เตรียมแล้วเรื่องความพร้อมความอะไรต่างนานา
ก็เตรียมที่จะจัดรถโดยสารหรือว่ารถร่วมให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชน
น่าจะมีผู้โดยสารเนี่ยประมาณห้าหมื่น
คนถึง หกหมื่น คนต่อวันนะคะ
เขาว่าน่าจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ใช้รถบขสทั้งไปและกลับรวมๆแล้วน่าจะประมาณ สามพัน เที่ยวได้ค่ะ
เส้นทางที่คนจองตั๋วไปมากที่สุดก็คืออีสานนะคะขอนแก่นอุบลบุรีรัมย์นครพนมเนี่ยคนจองไปกันเยอะมากเลย
นายกเขาก็เลยบอกว่าอยากให้วางแผนการเดินทางกันดีๆ ไม่ว่าจะขับรถไปเอง หรือว่าจะเป็นการใช้รถร่วมรถบขสยังไงก็ตามเนี่ย
ตรวจสภาพร่างกายตัวเองให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอสองตรวจเรื่องของสภาพรถด้วยไม่ว่าจะเป็นรถร่วมรถส่วนตัวหรืออะไรก็ตามนะคะ
ก็ให้สภาพรถยางเยิงอะไรมันอยู่ดีจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ ขับรถแบ่งน้ำใจมีน้ำใจให้กันด้วย ระวังอุบัติเหตุด้วย และนายกก็ยังฝากขอบคุณหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชนทุกคนด้วยที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางในการท่องเที่ยวกลับภูมิลำเนาต่างๆนะคะ
มันค่อนข้างรุนแรงนะคะเขาก็เลยบอกว่าถ้าใครที่มีอาการเหมือนกับว่า
แล้วก็ถ้าสมมุติตรวจแล้วไม่ขึ้นแต่ยังมีอาการอยู่
พยายามอย่าไปอยู่ใกล้กลุ่มเสี่ยงคืออย่าใกล้ผู้สูงอายุ
อย่าใกล้เด็กอย่าใกล้คนที่เขาแบบใช่เพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าเชื้อมันจะออกมาเมื่อไหร่ยังไง
ก็จะได้ไม่เป็นการเอาโรคไปสู่ครอบครัวต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเองดีเพราะว่าช่วงเวลาแบบนี้แหละที่โรคมันจะแพร่ระบาดได้เร็วนะคะ

ใช่เขาบอกว่าด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวที่หนองคายคึกคักเป็นพิเศษพี่มด
เขาบอกแดงแหนมเนืองเนี่ยเต็มแบบว่าต้องไปต่อคิวกินแล้วอะ
แล้วแบบว่าร้านอาหารที่แบบดังของที่หนองคายตอนนี้เต็ม
นี่บรรยากาศที่หนองคาย

ออกไปลาวตรงนี้ออกไปนิดนึงก็จะข้ามไปก็จะเป็นคาซิโนแล้วก็จะเป็นสะพานมิตรภาพแล้ว อ๋อ
แล้วก็จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นอะไรดูที่ฟรี

อย่าเรียกว่าฝั่งก็แค่ข้ามแม่น้ำโขงไปก็ถึงแล้ว
ฝั่งอะมันก็ฝั่งนู้นหรือเปล่าล่ะ อ่าไม่ใช่ไม่

นุกดีแล้วก็แบบมันก็ดีเนอะ

พี่มดดูระแวงว่าพี่หนุ่มจะพูดอะไร คือเพื่อน

สติแตกวันพระฉันไม่อยากไม่อยากทำบาป

บาปชั่วๆอย่างแกไงไอ้หนุ่ม อยากรู้นู่นอยากรู้นี่อยากรู้รู้เรื่องตัวเองนู่น เกี่ยวอะไร ก็ถามเฉยๆว่าคุณรู้เรื่องนี้ดีเพราะ ฉันไม่รู้อะไรเลยฉันไม่
หนาทัดคุณไปกินข้าวอยู่ผมก็อยากจะรู้
อีแว้งเห็นไหม

อย่าต้องให้มานั่งระแวงผู้ชายเธออีกคนนึง

อยู่กับใครเนี่ยเราไม่หยุดแบบหยุดระแวงผู้ชายที่แบบ

ไม่ด้วยก่อนผมผิดตรงไหนเนี่ยก็แค่ถามดีแล้วเอ่ยออกอากาศด้วย
เรากลับมาที่ลาวเนื่องจากว่าตอนนี้คนเขาข้ามไปลาวเนี่ย
เนื่องจากของกินของที่อยู่คิดกินเนี่ยมันถูก
เนื่องจากสภาวะเงินเฟ้อคุณไปที่ลาวเนี่ย
เหมือนกับเราไปช่วยบ้านพี่เมืองน้องเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่าเขาไม่มีเงินบาทกันเลยใช่ไหม เขาไม่มีเงินบาทคน
ไทยก็จะไปช่วยเขาเยอะพอสมควรเพราะอย่างที่บอกเนี่ย
กินร้านอาหารแพงกินให้ตายเถอะก็ไม่ถึงพัน
ก็ช่วงนี้หยุดยาวก็คนก็ไปเที่ยวกันเยอะนะก็ช่วยกันอุดหนุน

แต่มีการขอความร่วมมือมาใครที่จะเดินทางไม่ว่าจะเข้าหรือว่าออกประเทศ
ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะอย่าเอาของผิดกฎหมายออกหรือเข้าประเทศ

ก็ไม่ควรอยู่แล้วหรือเปล่า ใช่ก็ไม่ควรทำแล้วแต่ว่าเขาออกมาเตือนอีกทีนึงว่า
ห้ามเด็ดขาดเอออาจจะกังวลเรื่องกัญชา
ไม่แต่ว่าลาวมันยังไม่อ๋อลาวยังไม่เสรี
ใช่มันไม่ถูกกฎหมายเหมือนบ้านเราแต่ว่าจริงบ้านเราอะเสรีในประเทศ
แต่ไม่ใช่ว่านำเข้าได้นะคะนำเข้าก็ยังผิดกฎหมายอยู่นะ
เพราะฉะนั้นก็คืออย่าได้คิดเอาเข้าเอาออก
เราเนี่ยจะเอากัญชาออกไปที่ลาวก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าตรวจพบจะถูกดำเนินการตามกฎหมาย
เช่นเขาบอกว่าอย่างพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือบุหรี่เนี่ย
เอาเข้าได้ปริมาณตามที่กำหนดเหล้าเนี่ยเอาเข้ามาได้ลิตรหนึ่ง

บุหรี่ได้สองร้อยมวลหรือไม่เกินสองร้อยกรัม

แต่ต้องเป็นแม่นเนอะ

ฉันรู้จักกับเจ้าของดูที่ฟรีตรงนั้นไงเขาก็จะ

แถวนั้นน่ะยันพญานาค

ที่พื้นที่ตรงนั้นน่ะรู้จักหมด
นี่นี่เรื่องแล้วรู้จักจริง ๆ ด้วยนะ

ก็คือแบบมันแบบสนิทชอบไปอยู่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นแบบว่าเวลาหนีความวุ่นวาย
อยู่ที่นั่น ก็ถือว่าใครมีปัญหาชอบหาแม่เนอะ

กว้างขวางไงใครมีปัญหา ไม่มีไม่ได้อะไรเลย ใส่สิ้นพระสิ้นเดิน ใส่สิ้นเดิน ใส่สิ้นเดินปะ จริงป่ะ วันหลังพี่หนุ่มถ่ายรูปมาให้ดูสิ เออเดิน เหมือนอะไรนะ
เหมือนเหมือน เหมือนไพวันอะ เหมือน ไม่ใช่ ที่หลังนะฉัน ฟัง ที่แพรหวานน่ะเหรอ

วันดีคืนดีอะฉันไปหนองคายเพื่อไปปล่อยปลา

ส่าห์แบกแหนมเนืองที่หลังฉันยังไม่แบกมาให้เธอแล้ว
อร่อยมากเลยนะ ก็ใช่ไงแดงแหนมเนือง
เธอไม่ใช่หลังฉันจะไม่เอามาให้เธอแล้ว เนี่ยพี่หนุ่ม
อร่อยมากมีอะไรนะกุ้งพันอ้อยด้วย
เขาเอามาฝากใช่ไหม อืม ฝากกินไปแล้ว

ผมมีผมมี เพราะอุปคุฎวันนี้เป็นวันเป็นวันที่แบบตรงกับวันพุธ
วันนี้วันพุธป่ะแองจี้วันพุธ วันพุธค่ะ
แล้วตรงกับวันพระใหญ่ถ้าสมมุติเอาตาม
เขาเรียกว่ามันเป็นพุทธหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ก็คือวันนี้
พระจันทร์จะใหญ่ที่สุดคืออะไรวะมันพุธหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็คือถ้าสมมุติวันพุธคืนวันพุธตรงกับวันพระ
เขาเรียกว่าเพ็ญพุธ เขาเรียกวันพุธหรือเปล่าก็ไม่รู้
อีหนุ่มมึงบาปต่อไปเถอะ อ้าวก็เมื่อกี้เขาเป็นคนพูดเองอะ
ก็ไม่รู้ว่าวันพุธหรือเปล่าวันนี้วันพุธหรือเปล่าก็ไม่รู้
วันพุธไง ก็ใช่ไง ไม่ถามหนูวันพุธไหมหนูว่าใช่วันพุธค่ะ
ก็เอาวันพุธก็วันพุธ เหนื่อย เอ้าหมอช้างเขาบอกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือซุปเปอร์มูล
คือเราจะเห็นพระจันทร์ใหญ่มาก เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเราจะเห็นพระจันทร์โอ้โหรูปช้างเธ ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะ
อ่าใครไปทำให้ช้างอย่างนั้นน่ะ
เขาบอกขอขอรูปอย่างนี้คุณอย่าไปเอารูปแบบอะไรอย่างนั้นนะ

รูปเมื่อก่อนไม่ได้ เออ เหมือนน้องอ่างเปาอะสมัยก่อน อืม
คือ

พระจันทร์เนี่ยก็เหมือนเกี่ยวกับการน้ำขึ้นน้ำลงอยู่แล้วนะปรากฏการน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์
แต่ถ้าสมมุติถ้าเราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณเกี่ยวกับการอาบแสงจันทร์เนี่ย
เขาบอกวันนี้แหละเป็นวันที่อาบแสงจันทร์ดีนะฮะ
เป็นวันที่มารวมกันในวันเดียวหนึ่งเป็นวันพระใหญ่หนึ่งแล้วนะ
สองเป็นวันเพ็ญพุธวันเพ็ญพุธเนี่ยคนก็จะเชื่อเรื่องพระอุปคุฎกัน

เขาเชื่อเรื่องพระอุปคุฎว่าพระอุปคุฎเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่ยังอยู่ใต้สดือทะเล
แล้วที่แบบใครบูชาแล้วก็จะแบบว่าไม่อดไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมุติทุกวันพระตรงกับวันพุธ
โดยเฉพาะวันพระใหญ่ตรงวันพุธเนี่ยเขาถือว่าเป็นวันเพ็ญพุธ

วันที่พระอุปคุฎเนี่ยจะขึ้นมาประทานพรให้กับเออทุกคนภาคเหนือเขาถึงจะมีการตักบาตรเที่ยงคืนเขาเรียกว่าเออตักบาตรเที่ยงคืนเนาะ

วันเป็นพุธเนี่ยแหละก็หลายคนบอกอ้าวใครมีพระอุปคุฎก็ไหว้พระอุปคุฎเอาน้ำเจ็ดถ้วย

อย่างที่เรารู้กัน นะฮะแล้วก็วันพระอุปคุตที่วันนี้จะเชื่อว่าพระอุปคุตเนี่ยจะขึ้นมาจากสะดือทะเลทางโหราศาสตร์ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง
เพราะว่าบางราศีเนี่ยดวงดาวราหูแห่งความมืดเนี่ยครอบงำเช่นราศีเมษราศีตุลสองราศีเนี่ย

เมฆกับตุลนะฮะให้ไปทำบุญเช่นเทียนเอ่ยหลอดไฟเอ่ยหรือถ้าเอาจริงๆเหมือน เหมือนแบบว่าเอาสะเดาะเคราะห์ให้เลือดตกยางออกบริจาคเลือดง่ายสุด

ของพี่ลักษณะตุลราศีกรกฎ

อันนี้ก็คือว่าหมดแล้วเขาบอกให้เลือดออกไปซะนะฮะ
ซุปเปอร์มูล ซุปเปอร์มูลเนี่ยก็คือที่เขาบอกว่าพระจันทร์มันจะใหญ่เหลือเกินมองไป

กันเป็นแถวอย่างนี้เธอดาราสามแถวนั่งกันเรียงกันเลยเธอ ทำไปทำมาตอนนี้ฉันถามอ้าวครูอาบแสงจันทร์ไปไหนแล้วอ๋อมีเมียไปแล้วไปไหนแล้ว
เอาหรอแล้วใครจะไม่มีใครอาบให้ฉันแล้วสิ ตุ่ม นี่ คนอาบแสงจันทร์
เธอฉันไม่อยากจะเล่าความอับอาย จริงๆไอ้หนุ่มอย่าไปเที่ยวพูด

ไปทุกอาทิตย์เลยอะ อาบแสงจันทร์เนี่ย อาบแสงจันทร์เนี่ยเหรอคะไม่เหมือน ที่ไหนวัดไหน

ก็ไปกับเขาเป็นสำนักเลย เป็นจุดเริ่มแล้วดารานั่งเป็นแถวแถวไหมเธอ

มีทั้งเป็นคู่แบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็เลิกอะ

จุดเริ่มต้นคือใครรู้ไหมไอ้แก้มบุ๋นกับแม่เนี่ยแหละ
เป็นคนชวนไปไปกันหมดเลยแก้มบุ๋มเนี่ยตัวดี

แล้วก็ให้เรามีพลังบวก

ผมจะบอกให้นะคุณต้องหยุดพูดคำว่าอมหิตนะ

คนส่งข้อความบอกว่าเอาฉากกั้นตรงนั้นออกเถอะ

ภาพยนตร์เรื่องใหม่กอดคอกันแหววไกล

ไปถึงปุ๊บแองจี้ฉันก็เอ๊ะชีวิตกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย

ฉันต้องมาเจออะไรกันต้องมาอยู่กับอีพิธีกรคนนี้
แบบภาพยนตร์เรื่องกอดคอกันแหววเธอ

เตือน เตือนตัวเองก่อนเพราะตัวเองก็โดน
ก็เพราะอะไรก็เพราะคุณเนี่ยแหละ

เห็นแล้วผมไม่ต้องเปิดดูของคุณแล้ว

หนุ่มหนุ่มหนุ่มก็ฟ้องฉันได้นะ

ทุกคนจะฟ้องก็ได้
ใครจะฟ้องได้เพราะว่าระบบในประเทศไทยเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเขาจะฟ้องอะไรเนี่ยเขาก็ต้องไปฟ้องได้

ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วสารท่านตัดสินมาบอกว่า

ครั้งนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นการหมินเนี่ย

วันพระลดละเลิก

คุณไม่เคยได้ยินเหรอ สายแปดฟ้าแปด

รถเมสีเขียวสายแปด

ใช่คือสายแปดเป็นรถดังในตำนาน

เคยเห็นเคยเห็น เขาปิดตำนานรถเมล์สาย

เตรียมยุติการดำเนินกิจการเนื่องจาก

นะครับแล้วก็กรมการขนส่งทางบกเนี่ยนะฮะทำให้รถเมย์สายแปด นี่นี่
ไม่ผ่านคุณสมบัติในเส้นทางสัมประธานเดินรถ
จึงไม่สามารถ นี่นี่นี่นะ กิจอ่าอ่า สงสาร
มันไม่สามารถที่จะแบบทำกิจการต่อได้เนี่ยนะครับ อืม
ล่าสุดนะฮะนางสาวิตรีศรีหราชครับอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นนายท่ารถก็เปิดเผยบอกว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย
รถเมล์ร้อนจะยุบทั่วกรุงเทพแต่ไม่ใช่สายแปดอย่างเดียวนะ
เพราะทางรัฐบาลเนี่ยจะเปลี่ยนระบบใหม่เรื่องรถด้วยโดยเปลี่ยนเป็นรถแอร์
ซึ่งตนเองเนี่ยทราบข่าวมานานแล้วแหละว่าจะมีการเปลี่ยนรถเมล์ร้อน
ส่วนตัวเองรู้สึกใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าทำงานมายี่สิบปีแล้ว
ตั้งแต่เป็นกระเป๋ารถเมย์จนปัจจุบันเนี่ยเป็นในท่า
ค่ะ เนี่ยนะฮะส่วนมากคนทำงานที่นี่เนี่ยอายุเยอะมากกันแล้ว
ไม่อยากจะไปไหนกันหรอกเพราะถ้าไปเนี่ยไปทำงานอื่นเนี่ยนะครับ
ก็ต้องไปจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่สำหรับผู้โดยสารที่มีความผูกพัน
เนื่องจากขึ้นรถเมย์ประจำซึ่งรถเมย์สายแปดเอง
วิ่งในเส้นทางแฮปปี้แลนด์ไปสะพานพุทธตอนนี้เหลือสี่สิบกว่าคัน
จากเดิมมีร้อยกว่าคันเท่าแก่ก็เลือกเอาคันที่สภาพดีมาวิ่ง
ช่วงที่เจอโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ลดจำนวนรถอีก จำนวนรถเนี่ยลดลงไปอีก
เนี่ยนะฮะขณะที่พนักงานขับรถแล้วก็กระเป๋ารถเมย์เนี่ย
อะไรอีกล่ะ อะไรล่ะ อ่านอ่านอยู่อะไรถล่มลงมาอีกอะ
ตกใจ รังไข่ ครบแปดปีพอดี ต้องเปลี่ยนนะเออ ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง
ตั้งแต่เริ่มต้น เขาบอกกระเป๋ารถเมย์กับพนักงานเนี่ย
พูดด้วยอารมณ์เดียวกันบอกว่าใจหายไม่อยากให้ปิด เนี่ยนะ
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยสายแปดก็คือเป็นรถเมล์ในตำนานที่แบบเหมือน
ขึ้นชื่อรือชาอืมคือเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเขาพูดถึงรถเมย์ที่
เวลาขับเร็วขับแบบปาดซ้ายปาดขวาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
พูดถึงสายแปด อ่าอะไรอย่างเงี้ยขับเร็วขับ ใช่เรียกฟาสแปด
อะไรอย่างเงี้ยตะบึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ตอนนี้คือเขาจะ ค่ะ
พูดง่ายเขาจะมีนโยบายเรื่องของการลดจำนวนรถเมล์ร้อนแล้วก็จะ
เลิกไปเลยจะให้มีแต่รถแอร์อืมอืมคุณเคยนั่งรถเมย์ไหมเคย
จริงอะเคย แอร์แอร์แอร์ไม่ดิรถเมย์ร้อนอะ ร้อนหรือแอร์คะ
เคยนั่งไหมที่ไม่มีแอร์ไม่เคยเลยเหรอคุณต้องลองไปนั่งมันได้อารมณ์นะ
อารมณ์ไหนคะ อารมณ์อารมณ์ง่วงนั่งนั่งอยู่เนี่ย
บางทีก็ง่วง มันอ้าวใช่ไหมเออมันอ้าวมันร้อนอ้าวง่วงแบบ
แล้วถ้าเกิดว่าพอมันอ้าวใช่ไหมมันนั่งแบบยืนอ้าวเสร็จ
แล้วพอมีคนลุกไปแล้วเราไปนั่งริมหน้าต่าง แล้วจะมีลมเย็นตีอะแล้วมันจะง่วงทันที
เอออะไรอย่างเงี้ย คุณต้องลองโหชีวิตหนึ่งมันจะเขาจะเลิกแล้ว เออ
ไปลองนั่งดู ยังไม่รู้ตอนนี้ เขาให้เขาวิ่งถึงเมื่อไหร่นะคะพี่หนุ่ม
แต่ว่าสายแปดเนี่ยจะเป็นจะเป็นสายแรกที่จะจะเริ่มจะเริ่มหยุดกิจการ
แต่ว่าเดี๋ยวสายอื่นอื่นเนี่ยก็จะมีการหยุดต่อไปอีก อืม ได้
ก็จะเป็นรถแอร์แล้ว สำหรับคนที่กำลังจะเตรียมตัวเดินทาง
ไปท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดพักผ่อนใดนะคะต้องฟัง
เพราะกรมอุตุออกมาเตือนเลยเอา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าก่อนเลยละกันนะคะ
ฝนตกลมแรงมีบางพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ต้องระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลากด้วย
เขาบอกว่าฝนตกหนักเนี่ยก็จะมีที่ภาคกลางภาคใต้ฝั่งตะวันออก
หนักมากจะไปอยู่ที่ภาคเหนือกับตะวันออกเชียงเหนือหรือว่าอีสาน
แล้วก็ตะวันออกและใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องระวังทุกอย่างเลยเพราะมันอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าน้ำป่าไหลหลากได้ด้วย
สำหรับจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากเนี่ยนะคะภาคเหนือเนี่ย
ลำปาง น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร ตาก
กำแพงเพชรและเพชรชบูรณ์อันนี้เฝ้าระวังไว้ด้วยนะคะ
บึงกาลสกลนครพนมเกือบทั้งทั้งภาคแล้วเนี่ย
มุกดาหารยะโสธรกาลสินขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคาม

ระวังกันให้หมดเลยดีกว่าเนาะไม่ประมาทเลยดีกว่า
ตะวันออกภาคใต้ก็เกือบจะทุกจังหวัดจริงค่ะ
มีแค่ไม่กี่จังหวัดเท่านั้นเองที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบ
แต่ก็มีฝนตกเกือบทั่วทุกพื้นที่นะคะ
จังหวัดร้อยตกร้อยละแปดสิบ ใช่ค่ะอย่างวันนี้ก็ตกตั้งแต่เช้าเลยนะกรุงเทพอะค่ะ
แล้วก็ปริมณฑลด้วยฟ้ามืดมาแต่ไกลเลย
เมื่อคืนก็ตก เมื่อคืนก็ตก อ่าใช่
เมื่อเช้ามิ้นขับรถออกมาตอนประมาณแปดโมงครึ่งอุณหภูมิด้วยความที่ฝนตกอะค่ะ
สิบสาม อากาศเย็นเย็นนะ เออยี่สิบสามองศามิ้นงงมากเลย

ใช่แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพเพราะอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไข้หวัดยงไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยต้อง
มิ้นตัดผมจริงเนาะ ตัดจริงสิแล้วผมผมไปไหนเนี่ย ผมไปไหนอะ ตัดทิ้งเลยเหรอ แต่จริงๆเอา ฮะ ผมทิ้งค่ะ ทิ้งค่ะ มันไม่ได้ ยิ่งกว่า
จริงเหรอ ก็เสียจริงเสียหนูฟอกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เสียแต่ว่าไม่ไม่ปกติเก็บกันเหรอคะ หนูไม่เก็บ อ๋อ ไม่ บางคนเขาก็เก็บ
พี่หนุ่มก็นึกว่าเออเห็นมันยาวแล้วเก็บไว้ มันไม่ได้ยาวมากอะพี่หนุ่มบางทีบางคนต้องเก็บบางคนก็บริจาคบางคนก็อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปบริ
หนูบริจาคไม่ได้เพราะว่ามันยาวไม่พอแล้วคุณภาพก็ไม่ดี

ไม่ความยาวมันต้องดูก่อนไงมันยาวไม่พอ
เขาบอกว่าอยู่มาตั้งแต่พี่หนุ่มเจ้าชู้ได้ไหมคะ อุ้ย ไม่ได้
ไม่ได้เพราะตอนนั้นหยุดแล้วหยุดชั่วแล้ว

ไม่เคยเจ้าชู้ ออกไปการอวยพรที่โกหกไม่นับ อ๋อ
ดูหน้าพี่มด
แต่ช่วงผีเข้าผีออกฉันควรจะได้รับรางวัลเนาะ
มีใครส่งมาอีกไหมความอดทนสูงเนอะจริงพักก่อนพักก่อน.
พักก่อนพักก่อน ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมานะ

เอากลับเดี๋ยวเขาเอากลับเขาว่าอย่างนั้น มันหนัก

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

เขาบอกให้สลับด้านหลังมาด้านหน้า

ได้ เป็นเป็นมิ้น แต่โอเคด้วยว่าทองมันจะถ่วงด้วยว่า

แต่มีจะตัดคอออกมีจะตัดคอ

จนถึงจบรายการไหมคุณแม่เนาะเดี๋ยวเอาไป

มาไหม มีเต็มเลยคนส่ง
อย่าลืมว่าเราแจกวันนี้เราแจกโทรศัพท์

แล้วก็สมาร์ทโฟนไปทำบุญทำมาหากิน

คุณเลย เปิดนะขออนุญาตเปิดก่อนเขาได้ไหมเขาจะด่าไหม เขาซีไว้ว่าพี่มด

มันมีเคส มิ้นเปิดก่อน

อ่าโอเคเปิดดูนะฮะนี่จะเป็นอย่างนี้
ติดสก๊อตเทปไว้ เล็บมันมีไหมคุณอะ โอ้โหนั่น ไม่มี
นี้ไปหมดเลยนะคะสี่คลิปคือต้องบอก
ว่าซีฟลิปเนี่ยผู้หญิงก็ชอบผู้ชายก็ชอบนะเพราะมันพกง่ายใช่ค่ะผู้หญิงใส่คลัชก็ได้ผู้ชายใส่ของกางเกงมันก็ดูไม่ตุ่ม อ้าวพี่พี่หนุ่ม อันนี้พี่ขอได้ไหม ไม่ได้ จะให้ลูก อันนี้ไม่จักได้เนี่ย ซื้อเถอะ ขอกับใครล่ะทีเนี้ย เออ ขอคนได้เนี่ย
อ่าส่งเข้ามาสามช่องทางนะคะเตือนอีกทีหนึ่งก็เป็นเอ่อทางไลน์ไทยรัฐขึ้นหน้าจอทีวีใช่ไหมคะ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าคำตัดสินของคณะกรรมการ
ตรงนี้จะเป็นที่สิ้นสุดนะคะว่า
พร้อมกระเป๋าไปนะคะ แต่ผมเห็นอยู่อันหนึ่งละอยู่ในใจแล้วเมื่อกี้ในทวิตเตอร์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปส่งเดี๋ยวค่อยบอกไปว่าอันนี้น่าสนใจมากนะฮะ
เกี่ยวกับเมื่อวานนี้แมนยูลืมเอาถ้วยกลับเหรอ

คืออย่างนี้ตอนแรกมันก็มีประเด็นออกมา
บอกว่าหลังจากที่แข่งขันกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
แมนยูเนี่ยเขาก็ต้องแบบเดินทางไปเพื่อไปขึ้นเครื่องเลยเพื่อไปออสเตรเลีย
ปรากฏเขาไม่เอาถ้วยไปเดี๋ยวดูถ้วยอะภาพมาน้ำเลย
ค่อยสัมภาษณ์อะนะ ด้านหลังก็จะเป็นดาวรุ่งอีกหลาย เนี่ยนะครับ บรรยากาศตอนรับถ้วย ค่ะ เอ็นดูตุ๊กตาอยู่นะ

ลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวกีฬาด้วยเขาได้โพสต์ภาพถ้วยรางวัลพร้อม
เขียนข้อความระบุว่าอ้าวตอนแรกนะอ้าวไม่เอากลับเหรอแชมป์ถ้วยถูกวาง
ทิ้งไว้ในห้องนักข่าวหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคน
ก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ส่งต่อเป็นจำนวนมากต่อมาเพจเปียกบาง
ใหญ่มายเนี่ยก็ออกมาโพสต์ใหม่บอกว่าได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วบอกว่า
ถ้วยหรือโมเดลชิ้นนี้จะเดินทางไปถึงที่อังกฤษกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน
เพื่อระลึกถึงการเยือนไทยครั้งประวัติศาสตร์นี้ตัวถ้วยเนี่ยนะฮะ
เป็นการประกอบส่วนด้วยฐานตัวเคสคอมนะครับ
ก่อนต่อเติมก็ไปเป็นรูปโมเดลสนามราชมังคลาแล้วก็มีถ้วยประจำแมตช์เนี่ย
อยู่ตรงส่วนบนด้วยตรงกลางอย่างนั้นเห็นไหมฮะอ่า
ซึ่งในเริ่มแรกถ้วยใบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นการฉลองชูถ้วยนะ อืม
แต่สุดท้ายผลงานชิ้นนี้ก็ได้ทำหน้าที่ในแมตช์นั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นแมนยูนะฮะ
ที่เป็นเจ้าของผลงานคนไทยชิ้นนี้ เนี่ยครับอืม คนไทยเป็นคนออกแบบด้วยเนาะ
ใช่ก็เป็นแบบเหมือนกับสนามราชมังเนี่ยน้ำหนักนี่คุณ
เขาบอกมันยี่สิบกิโล อืม นี่บอก

ยังไงก็ถึงมือเขาก็คือจะส่งกลับไปบ้านเขาเลยนั่นแหละ
ค่ะ เนาะ นะ

สาวขโมยตุ๊กตาตอนตีสองเอากลับมาคืน

สนุกยังไงไหนเล่าสิ ไหน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะคือมันมีเจ้าของอู่คนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาแปลกใจว่าไปเจอตุ๊กตาตัวหนึ่งเนี่ย
มันถูกโยนทิ้งอยู่เป็นตุ๊กตาคิตตี้ตัวใหญ่
เขาก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดในอู่ของเขาดู
ปรากฏมันมีผู้หญิงคนหนึ่งครับกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย

ถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะไปหยิบตุ๊กตาตัวนี้ออกจากรถกระบะคันหนึ่ง
ซึ่งรถกระบะคันนี้ประสบเหตุมา
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะนี่ตอนกลางวันนะฮะ
ไม่พ้นคืนหนึ่งเลยนะตอนตีสอง

แล้วเอาตุ๊กตาตัวเดิมเนี่ยนะฮะมาโยนทิ้งไว้

เอามาโยนทิ้งไว้ที่ด้านหลังรถอีกคันหนึ่ง

ตอนนี้ตอนตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งครึ่งเห็นไหมอ่า

นางเดินไปเลยแล้วหมามาดม
หมามาดมหมามาดมแล้วหมาเดินตาม

ไปแล้วหมาไปด้วยแล้ว

ซึ่งเขาออกมาบอก นี่ นี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้

พอตอนเช้าเนี่ยเจ้าของอู่เขาก็เดินมา
เขาก็เห็นว่าคิตตี้ตัวนี้ทำไมมาอยู่ตรงนี้

พอเปิดกล้องดูถึงได้เห็นว่ามันมีคนเนี่ย

เขาเลยไปเช็คประวัติรถคันนี้ปรากฏทำไมค่ะ
รู้ไหม รถคันนี้ ทำไมฮะ

เป็นตุ๊กตาของผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถคันนี้

สำคัญกว่านั้นเขาเพิ่งรับมา

เอาของเนี่ยออกจากรถคันนี้ไปแล้ว
เหลือแค่ตุ๊กตาตัวนี้ที่ไม่ได้เอาไป

ผู้หญิงคนนั้นที่เอาตุ๊กตาไปก็เลยบอกว่า
เขายอมรับว่าเขาเอาไปจริงเพราะ เขาเดินผ่านมาเห็นว่าตุ๊กตามันน่ารัก ค่ะ

อยู่กับผัว อยู่ดีๆประมาณแบบ

ว้าย มีเสียงไหมเนี่ย อืม เลย
รีบปลุกแฟนเขาบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ย

แล้วก็ใช้มือบีบคอเนี่ยจนเจ็บ

เขาก็มาแบบแบบไข้อะแบบ

ไม่ดีอะบอกแฟนแฟนแฟนเดินกลับไปตอนนั้น

แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ตุ๊กตาคืนมาแล้ว

คือญาติพี่น้องมาเอาทรัพย์สินอย่างอื่นออกไปแล้ว

ไม่เขาคงจะเห็นไม่มีใครเอาแล้วอะไรอย่างเงี้หรอมั้ง

ก็ได้ถ้าท่านเอาไปบูชาไว้ก็เหมือนได้ลูกเทพเหมือนกันนะ

มาอย่างนี้มันเป็นตุ๊กตามีเจ้าของป่ะเธอ

ตอนนั้นบอกว่าจะมีการซื้อทวิตเตอร์กัน

คือตอนแรกมีการดิวตกลงซื้อขายกันตั้งแต่เมษายนแล้วว่า

ล่าสุดอีลอน มัสก์ทวิตเลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวเจอกันที่ศาลนะจ๊ะ Twitter
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอิลอน มัสเป็นคนออกมาบอกก่อนว่า
จะขอถอนตัวจากดีลที่จะ take Twitter แล้ว
เพราะว่าทวิตเตอร์เนี่ยไม่ยอมทำตามข้อตกลง
นั่นก็คือไม่ยอมให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสแปม
เกี่ยวกับเรื่องของบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีผู้ใช้ปลอม
ให้ข้อมูลไม่เพียงพอค่ะแล้วก็มันเลยทำให้เหมือนกับว่า
เรื่องผลการดำเนินงานทางธุรกิจของ Twitter มันก็เลย
ไม่กระจ่างชัดเท่าที่ควรเขาในฐานะคนซื้อเขาอยากดูข้อมูลทั้งหมด
ซึ่งเขาอ้างบอกว่าทวิตเตอร์ให้ข้อมูลเรื่องเหล่านี้ไม่ครบ
เขาเลยบอกว่าถ้างั้นก็ไม่ซื้อแล้ว ในขณะที่ Twitter บอกว่า
อ้าวอย่างนี้ก็สวยสิมัสถ้าเกิดจะเดินออกไปแบบนี้ฟ้องนะ
มูลค่าในการซื้อขายมันอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐใช่ไหมคะ
ซึ่งเขาตกลงกันที่ราคา ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อหุ้น
แต่เขาบอกว่าเหมือนช่วงหลังเนี่ยหุ้นมันตกลง
ดิ่งลงมาอยู่ที่ สามสิบสี่จุดศูนย์หก ดอลลาร์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
คุณก็เลยเหมือนแบบไม่เอาแล้วอยากจะชิ่งแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
บอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าถือว่าตกลงกันไว้แล้ว
ประกาศออกสื่ออะไรไปเรียบร้อยแล้ว

ซึ่งเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นการเผชิญหน้ากันทางกฎหมายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นสหรัฐก็ว่าได้

ตอนนี้เขาจะย้ายฐานการผลิตมาผลิตที่ที่ที่เวียดนาม

ในเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่ลงไปเนี่ยหนึ่งแสนล้านเหรียญ
มันลงมาอยู่ที่ สามสิบสี่ เหรียญเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคือเรียกว่าดิ่งเลยก็ว่าได้

คุณก็เลยเลือกที่จะไม่ไม่ซื้อแล้วก็เดินออกจากดีลที่คุยกันไว้ หุ้นตกเลย หุ้นตกหมดเลยของอีลอนมัสก์ก็ตก ใช่เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ Twitter ยื่นฟ้องแล้วอีลอนมัสก์ก็บอกว่าได้
นาธิบดีประธานาธิบดีอีกหนึ่งคนที่ต้องไปเจอถ้าสมมติผู้นำประเทศไปเจอต้องไปเจออีลอนมัสนะ หมายถึงเห็นไหมประธานาธิบดีอินโดประธา
นาธิบดีมาเลอะเวลาไปอเมริกา ดูดูดูดูเส้นลายมือก็ได้เป็นไง นั่นน่ะ จำได้ มีไหม เขาเคยมาเมืองไทยเธอจำได้ไหมหนุ่ม เขามาฉันอยากจะรู้ไอ้เรือจิ๋วอะเรือจิ๋วที่อีลอนมัสก์เขาเคยให้ไว้กับประเทศไทยอะตอนสิบสามหมูป่าอยู่ไหน เห็นเลยเส้นวาสนา
สูงมาก ใช่นี่ไงเส้นตรงกลางนะพี่มันถ้าเกิดเกินครึ่งฝ่ามือขึ้นไปอะ จริงเหรอคุณดูตรงไหนว่าเส้นวาสนา
คือเป็นคนวาสนาดี มันมีสองเส้นนะคือเส้นไหนเหรอ
ส้นเส้นยาวสุด ทำไมไม่มีเลยอะนี่ไม่มีเลยเหรอ
นี่เราถึงขั้นมาดู ลายมืออีลอนมัสก์นะ เธอฉันไม่มี
ใช่ค่ะขนาดนี้อาจารย์ลักษณ์เขายังดูเป็นเลยเขายังดูลายมือเลยอาจารย์ลักษณ์อะ
รักราชศรีเหรอโอ้ราชศรีทำผม กลัวเครื่องบินนะ ไหนคือ หนูไม่เห็น ไหนใช่ไหม ใช่
เส้นไหนอะเนี่ย ไหนวะ มันจะขึ้นสูงขึ้น
คือเส้นตรงกลางเลยอืมแล้วคือด้านตรงด้านข้างเนี่ย
เอาไว้ดูเนื้อคู่เนี่ยตรงนี้
ไม่มีเลย โอ้หนุ่มเยอะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย
จริงเหรอนี่ไง ต้องดูมือไหนอะ ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายซ้ายผู้หญิงขวา
ไหนวะ ดูไม่เป็น
ฮะ พักก่อน

งจี้เธอพูดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็แอบดูกันไปเรื่อย

เขาแอบจับมือกัน
ทำไมนิ้วคุณ คิมิโมโตะอีกแล้ว

เวียเดินสายแจกการ์ดแต่งงานแล้วนะฮะ

คุณอ่านข่าวเขาบ่อยคุณไม่เชิญหรอ
เห็นการ์ดมาสองสามใบอ๋อมีใครมีแอร์มีอะไรเต๊ะไปหมดเลยอยู่บนรถน่ะ
วันเดียวกัน โอเคเดี๋ยวกลับมา
โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
เวียเดินสายแจกการ์ดแต่งงานคุณได้ยัง ยัง
ยังเหรอ เขาเชิญไหม ไม่น่าจะเชิญ เขา ไม่ไม่ได้เชิญมั้ง
เพราะเขาเชิญแขกนิดเดียวจริง อ๋อเหรอคะเป็นคนสนิทอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาบอกใกล้มาทุกทีแล้วสำหรับงานวิวาของเวียสุกลวัฒน์กับวิกกี้เนี่ย
จะจัดขึ้นสิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยนะฮะโดยก่อนหน้านี้
ทั้งคู่ก็ได้สวมแหวนมั่นแล้วก็จุงมือกันไปจดทะเบียนสมรสเนี่ย
เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วล่ะล่าสุดเวียวิกกี้ก็ได้เดินสาย
แจกการ์ดแต่งงานให้กับผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือ
หนึ่งในนั้นคือผู้กำกับละครอย่างออสธีรศักดิ์ฮะ
โดยการ์ดแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยเป็นสีน้ำตาลเรียบง่ายเลย อืม
แล้วก็ผูกเชือกเป็นเชือกป่านอย่างเงี้ยพร้อมประดับด้วยไม้สุดเกส
ไตล์เวียสุกลวัฒน์อะวิกกี้เขาโพสต์ภาพหนุ่มเวียนะ
แคปชั่นว่าความสุขเล็กในครอบครัวคณารส
อุ่นใจทุกครั้งที่มีเราพี่เวย์และพี่หวานสองพ่อลูกรูปนี้
ละมุนมากหลงรักเลยนี่ก็คือหมาเขาเหรอ
นะฮะงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์กันเพียบเลย
ไม่ใช่เขาจัดที่โรงแรมอะไรไม่รู้อะ
เราก็ไม่เคยได้การ์ดกับเขาเนอะโรงแรมเดียวกับน้องแอร์
อืม คาเปล่าคาเปล่า คาเปล่า

ที่เขาบอกที่เดียวกับยายแอร์ไง ที่เดียวกันนะ

วันเดียวกันเจอก็ที่จะบอกไง

คาเฟล่าบางคอก

วันเดียวกันด้วยแต่คนละห้องอย่างนี้หรอ แต่ก็ดีนะ ก็ไม่รู้ ก็ดีไปไม้เธอจะดี เออนั่นน่ะสิ
ได้ไงเขาไม่ได้เชิญเราทั้งสองงานเขาเชิญเรางานเดี๋ยวเราจะไปเดินสองงานได้ไง เอาให้เอาให้เขาเชิญเราก่อนดีกว่า

แอร์เขียนใหญ่เลยยายแอร์เขียนใหญ่พี่มดดำต้องมานะอะไรอย่างเงี้ยมา
แต่แล้วอยู่ดีจะเดินไปงานเวียได้ไงอะ
ก็ใช่ไงเข้าไปก็บอกเฮ้ยมาทำไม มึงมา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
ใช่ค่ะ พี่มด อ๋อพี่ฉันไม่ฉันไม่ได้เซ็นสัญญา ขอ ขอแกมมี่ที่ขอแกมมี่
ที่เป็นแกมมี่ทั้งหมดภาพของเขาอะไม่ได้ เพราะมันเป็น official ไงคะ

แล้วก็แฟนคลับเจ้าของที่เขาถ่ายเขาอนุญาต
ว่าใช้ได้ค่ะอย่างนี้เราถึงเอามาใช้ได้
ขอไม่งั้นเขาฟ้องค่ะเขาฟ้องเรียกเงินใช่ใช่จริง

เวลาที่ฉันเวลาฉันอ่านข่าวฉันแชร์หวนกระแสเธออย่าฟ้องฉันนะเธอประกาศ

ไม่ได้ด้วยเหรออ๋อเป็นของแกมมี่คือศิลปินของแกมมี่ถูกไหม
คือต่อให้ถ้าแฟนคลับถ่ายอะค่ะ เราถ้าเราจะเอารูปเขามาใช้ อืม ต้องขอเขาก่อน

ตอบกลับมาเราถึงเอามาได้ ขอแกรมมี่ก่อนเหรอ
ไม่ใช่ขอ แฟนคลับไม่เกี่ยวกับแกรมมี่สิ ไม่ ของใครก็ตาม อ๋อ

แกมี่ก็ต้องขอคนทั่วไปที่ อ๋อเข้าใจแล้วคือ
แล้วเอามาออกก็ต้องขอทางแฟนคลับก่อน
ขอตัวบุคคลนั้นก่อน หรือขอคนที่

ไม่ได้เกี่ยวกับแกรมมี่ ไม่เกี่ยวกับแกรมมี่ ไม่เกี่ยว
แต่ถ้าจะเอาภาพของแกมมี่ก็ต้องขอแกมมี่ ใช่

เธออย่ามาฟ้องฉันฉันขอเธอแล้ว

ดีแล้วเธอเป็นคนประเสริฐจิตใจดีก็อย่างนี้แหละ
ใครจะไปฟ้องคุณล่ะมีคนเดียวที่ฟ้องคุณ
อีหนุ่มก็มึงพากูกอดคอกันแหววไงอีบ้า

อีผีถือเป็นคำด่าไหม อีผีอมหิตก็ผิด

คนเขาเท่าใจกันทั้งประเทศ ฟ้องคุณนะผมจะฟ้องนะ
ไม่แต่อันนี้คือสารเขารับฟ้องไปเรียบร้อยแล้วเหรอ

ก็คือระบบอาญาเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้ว
คุณก็แค่ไปต่อสู้ว่าคุณไม่ได้มีเจตนา
แล้วที่พูดไปเพราะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคำติดปากของคุณหรือเป็นนิสัยเป็นสันดารของคุณ

ไปดูเรื่องสวยๆ งามๆ กันหน่อยดีไหมคะเชื่อว่าหลายคนน่ะไม่ค่อยได้เห็นคุณเชอรี่มาพักใหญ่ๆ แล้วคุณเชอรี่เข็มอัปสรนะคะตอนนี้เขาก็หันมาทุ่มเทให้กับธุรกิจส่วนตั
อีกหนึ่งบทบาทเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาด้วย

เวลาดูละครชอบแบบชอบเขาเล่นทุกเรื่องเลย
เขาบอกว่าล่าสุดค่ะสลัดภาพนางเอกมาโชว์ฝีมือการรำในพิธีฟ้อนบวงสวง
พญาศรีสัตนาคราชที่จังหวัดนครพนมประจำปี สองพัน
ซึ่งเขาจะเอาดาราไปลำปีละคนถูกต้องไหมฮะ
อืมเอ๊ะปีที่แล้วเป็นใครเป็นแต้วป่ะคะ

อใช่ อันนี้ใช้ได้อันนี้เราไทยรัฐเราถ่ายมาเอง

เขาบอกว่าหาดูได้ยากเพราะว่าไม่เคยมีใครเห็นลุคคุณเชอรี่แบบนี้มาก่อน

อีกแป๊บนึงนะคะเออนี่ไง
อย่างนี้แล้วนี่ก็ต้องเราต้องขอบคุณนี้
อ๋อเราก็ต้องใช้เขามาเลยว่าเรา ต้องส่งต้องขอเขาก่อนและต้องขึ้นเครดิตให้เขาด้วย

ความแบบงาม เราไม่เคยเห็นเขาใส่ชุดไทย
ใช่หนูไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเขารำด้วย

ไม่เคยฟ้อนไปมีแต่ยกมือไหว้ขออย่างเดียว
อีบ้า
แม่มันมีแต่ตัวท็อปนั้นนะเบลล่าโบเมลดาเนี่ย

น้องเด็กน้อยน้องเด็กน้อยบอกว่าเอาภาพหนูไปลงก็ได้ค่ะให้ค่ะคุณน่ารักนะ
น้องเด็กน้อยน้องบอกมาแล้วนี่เด็กน้อยอ่ะเห็นไหมเอาภาพหนูไปลงได้ค่ะให้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วขอบคุณนะครับคืออย่างนี้ตอนนี้มันมีกฎหมาย
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับแกรมมี่อย่างเดียวนะเดี๋ยวจะไปเข้าใจแกรมมี่เขาผิดไม่ใช่อย่างนั้น นะ ค่ะ
พี่ไปถ่ายคลิปมดดำมาอะไรก็แล้วแต่มดดำเป็นศิลปินก็ถือเป็นคนสาธารณะถูกไหมฮะ
พี่ไปถ่ายมาปุ๊บเนี่ย แต่แน่นอนลิขสิทธิ์มันเป็นของพี่เพราะพี่ไปถ่ายมา ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีคนเอาไปใช้ ก็ต้องขออนุญาตพี่ ก็ต้องขออนุญาต
เรายังไม่ได้จะขอเขา เท่านั้นเอง ค่ะ
แต่จริงแล้วจะเป็นภาพของแกมมี่ก็ลงได้คิดมากไป
เพราะเขาเป็นเรื่องของเป็นเรื่องศิลปินเป็นเป็นเรื่องของข่าว
เพราะวันนี้ คือเหมือนเราต้องขอเขาไม่ได้แม่

คุณต้องขอก่อนแล้วคุณต้องมีเป็นหลักฐานด้วยว่าคุณขอแล้ว

โซเชียลด้วยค่ะเพราะถ้าเกิดโดนฟ้องเรารับเองคนเดียวนะคะ
มาอีกแล้วน้องเด็กน้อยนี่ค่าให้ครับอันนี้น้องเขาให้มาเป็นคลิปเลย
อ๋อมีคลิป ขอบคุณมากเลยค่ะ อ๋อนี่ไงใบวิน น้องน่ารักจังเลย อันนี้เขาให้นะ
เขาเพราะมีเป็นเป็นหลายหมื่นไฟล์เพราะว่าคนไปเยอะมากเลย
อ่านี่นะขอบคุณน้องเด็กน้อยนะครับอ่าให้ดูนิดนึงนี่นะเด็กน้อยนี่ค่าให้ครับ
ให้น้องแล้วเราก็ให้เสื้อให้กระเป๋าน้องกลับไปเนาะ
มันภาระ ส่งลูกโป่งมันภาระหนุ่ม เอ้า
โอเคพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
ก็มีผู้รู้ทางกฎหมายเนี่ยนะครับก็ส่งข้อความมาทวิตเตอร์ให้แล้วนะครับคือคุณเจนวิทย์ เจ ดับเบิลยู
แกบอกว่าจริงแล้วทั้งหมดมันเป็นประเด็นกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ

งานก็เป็นลิขสิทธิ์ของผู้นั้นถ้าไทยรัฐไปทำข่าวเองก็ไม่มีปัญหา
แต่ประเด็นที่พูดถึงอยู่เนี่ยมันคนละเรื่องกับกฎหมาย พี ดี พี เอ อืมอืม
นี่เป็นกฎหมายลิขสิทธิ์ อ่า จริงๆมีมานานแล้ว ค่ะ ก็คือเราต้อง
กฎหมายนี้ก็มีมานานแล้วแหละ อืมกฎหมายมีมานานแล้ว ใช่ค่ะ ก่อนจะไป
สักนิดนึงอ่าไปไหนก่อนจะไปไหนพุธพุธนี่มันทุ่มหนึ่ง
เธออีหนุ่มทุ่มพุธเขาบอกเป็นคุณพ่อป้ายแดง
จริงจริงวันนี้เรามี พุธผมคิดว่าวันพุธ ตอนแรกไม่รู้วันพุธ

วันนี้ครบเจ็ดพรุ่งนี้ก้าวสู่ปีที่แปด

เอาที่เธอสบายใจเว้ยมันไม่เกี่ยวอะไรกันเยอะ

อวยพร มีความสุขมากนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการข่าวใส่ไข่มาตลอดนะฮะ
เรายังอยู่ด้วยกันไปเรื่อยอ้าวแองจี้

ขอให้มีความสุขกับข่าวใส่ไปตลอดเลยนะคะ

พยายามจะหาสิ่งดีมานำเสนอนะคะ

แล้วก็มีเสื้อนะฮะอีกหนึ่งร้อยรางวัลขอบคุณน้องเด็กน้อยด้วยนะครับที่เมื่อกี้เอื้อเฟื้อคลิปมา
เอาละฮะไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดี
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่า
เดิม เพิ่มเวลา